เพราะว่าวันนี้คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ช่วงนี้เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ่อย
อย่างล่าสุดเกิดอุบัติเหตุเป็นรถมินิบัสค่ะ
เกิดตกข้างทางบริเวณทางลงเขากะตะ
ที่ภูเก็ตเมืองแห่งการท่องเที่ยวเลยนะคะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน
ได้รับบาดเจ็บสี่คนแต่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ

ก็ได้เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถบัสขนาดเล็ก
เสียหลักตกข้างทางบริเวณทางลงเขากะตะ
ที่ถนนปะตักอำเภอเมืองช่วงหัวค่ำเมื่อวานนะคะ
ก็เป็นเหตุให้นักท่องเที่ยวชาวจีนที่โดยสารมาในรถเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสี่คนเป็นผู้หญิงสามคนเป็นผู้ชายหนึ่งคน
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายขาหักศีรษะแตกนะคะ
หน่วยกู้ชีพก็ต้องเร่งปฐมพยาบาล
ที่จะนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตล่าสุดอาการ
ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยแล้วค่ะ

อยู่ห่างจากโรงไฟฟ้าย่อยกะรนประมาณสักร้อยเมตร
แล้วก็ก่อนถึงทางโค้งหักศอกเนี่ยนะคะ
มีรถบัสขนาดเล็กหรือว่ามินิบัสขนาด ยี่สิบ ที่นั่งสีขาว
เลขทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์สองเก้าหนึ่ง บุรีรัมย์เนี่ย

ทีนี้ควันมันพุ่งออกมาจากห้องเครื่องค่ะ

กลัวว่าจะเกิดเพลิงไหม้

ควันกลุ่มควันขาวพวกนี้ก็จางลง
สอบถามนายวิสุทธิ์กระแสพร
คนขับรถวัย ห้าสิบสอง ปีก็เล่าให้ฟังนะคะ

จะไปส่งที่โรงแรมในพื้นที่ตำบลกรณ

คนขับรถแล้วก็ภรรยาคนขับรถ

ทีนี้ระหว่างที่รถกำลังขึ้นเขากะตะเนี่ย

คนขับก็พยายามขับขี่ด้วยความระมัดระวัง

แต่พอทางลงเขามาถึงจุดที่เกิดเหตุ
รถมันลื่นถลายแล้วทีนี้มันก็หมุนค่ะ
หลังจากนั้นเสียหลักก็ไปพุ่งลงข้างทาง

คือเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา

บริเวณทางขึ้นเขาป่าตองที่อำเภอกระทู้

แล้วก็มาเกิดเหตุครั้งนี้ซ้ำอีก
แต่ว่ายังโชคดีนะคะที่ครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ